ไปตลอดกินเพราะว่าเรากันไม่ได้ไปแค่สองคนนะเดี๋ยวจะพาคุณแม่นิวนาวไปด้วย

เพราะคุณแม่นิวนาวเนี่ยเขาเป็นคนพาเราไปชิมเอง
ร้านนี้นะครับเขาบอกว่าสุดยอดเลยอยู่ใกล้นี่เอง
จะอร่อยเด็ดขนาดไหนตามไปชมกันเลย
ถึงแล้วค่ะคุณค่ะร้านนี้เลยลูกเสือสำราญค่ะ ลูกเสือสำราญ

เออหรือว่าลูกเสือสามัญ รุ่นใหญ่รุ่นเล็กว่าไป เสือเขาไปจับมือมายื่นซ้ายมาจับมือกัน เฮ้ยเฮ้ย จะกินแล้ว

แต่คนนี้เนี่ยเสือผู้หญิงเสือผู้หญิง
ไม่ใช่แต่เสือเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ทำไมอะ มันอึดอัดนะดิ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรามานั่งอยู่ในร้านแล้ว

สำราญร้านนี้นะคะ ตกแต่งแบบสไตล์อังกฤษ
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาไปทำธุรกิจอยู่ที่อังกฤษแล้วมีเพื่อนเยอะ
ชอบสนุกสนานสร้างความบันเทิงสำรงสำราญกันไปก็เลยมาเป็นร้านนี้นะคะ
อาหารก็มีทั้งอาหารไทยอาหารอีสานอาหารอิตาเลียนอะไรมีหมด

โอ้โหจะบอกว่าเมนูอร่อยหลายอย่างนี่

ปริง
เย็นๆเดี๋ยวก่อนสิคะคุณ
แนะนำก่อนอะไรเป็นอะไร
เริ่มจากนี่ค่ะลาบหมูทอดก่อนเลย
ปกติเราจะเห็นว่ามันจะเป็นก้อนแต่ว่าร้านนี้เนี่ยทำมาเป็นแบบ
เออเป็นผง ใช่ค่ะ

แน่นอนมีผักเคียงมากมายนะคะ
รสชาติเข้มข้นมาก อ่าถัดมา

มีกระเฉดกุ้งค่ะ

คือมันจะมีกลิ่นแบบพริกๆนิดนึง

อันนั้นต่อเลยนะคะถัดมาค่ะ

หมักเนื้อเนี่ยโอ้โหเรียกว่าข้ามมันข้ามคืนกันเลยทีเดียว
ดูน้องใบตองนะครับกินเข้าไปทั้งซี่โครงทั้งกระดูกเลย

นี่ค่ะ เมี่ยงหมูกรอบ
คุณดูหมูกรอบของดิฉันซะก่อน
แล้วก็ทอดได้กรอบแห้งเลยนะคะ

โรยหน้าเข้าไปนี่แบบนี้ ใช่

แนะนำสองอย่างนี้ก่อนเลยนะคะ อืม
แกงส้มชะอมกุ้งนี่กับแกงส้มปลา
คุณชนะเอามาค่ะ เป็นปลานะ ของผมเป็น
ใครที่ชอบแบบแนว ไข่ รสชาติ จัดจ้านมาก แกงส้มชะอมไข่มันจะต้องมีความแบบ เหรอ
ค่ะ ถูก ไข่ชะอมด้วย กุ้งก็สดนะคุณผู้ชม แกงส้มปลาบ้างว่ารสชาติ

ทานดูครับ จัดจ้าน
อร่อย เข้มข้นมาก เข้มข้นเนอะ
เมนูนี้แม่แนะนำตัวแม่เองนะ

นอกจากจะได้วิตามินจากผักรวมแล้วเนี่ยนะคะ

ร้อน ว้าว โอ้น้ำนมมาน้ำนมจะมาแล้วค่ะ
มาสายแบบอิตาเลียนกันหน่อยดี ไหมคะ ก็ ไม่เข้ากับหน้าตา
ลี่ยนอารมณ์บ้างนี่คืออาหารแบบอิตาเลียนหน่อย
ปาเกตตี้อะไรเอ่ย โหระพาเบคอน

โขมอบชีส มันก็จะยืดๆหน่อยนะ
นี่เป็นเพียงแค่เมนูตัวอย่างแนะนำเท่านั้น

ซ้ำเมนูเนี่ยนะคุณก็มาได้เลยอยู่ถนนปฏิพัฒน์

ถนนปฏิพัฒน์อยู่ระหว่างซอยหกกับซอยแปดนะคะ คุณผู้ชมครับ
อยู่ติดถนนแหละหาไม่ยากไป

และที่สำคัญเดี๋ยวเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ของทางร้าน

ต่อให้ได้เลยนะว่าเฟซบุ๊คเขาอะไรแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ด้วย